มาดูเรื่องราวต่อไปนี้ก่อนจะอ่านก็แทบจะถอนหายใจเฮือกใหญ่
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับเด็กและเยาวชนนะฮะ
คู่รักวัยกระต่อนะคบกันมารู้จักตั้งแต่ปหก
ไปเรียนมหนึ่งด้วยกันอายุสิบสองกับสิบสามก็คบกันได้สักประมาณ เจ็ดแปด เดือน
พ่อแม่ฝ่ายหญิงรู้เตือนอย่าพึ่งดีไหมเรียนก่อนดีไหมอายุยังน้อยคุณผู้ชม
ด้วยความรักกันมากไม่พอใจคำเตือนของคุณพ่อคุณแม่นะฮะ
จุงมือกันจับมือไปกระโดดคลองหวังจะฆ่าตัวตาย
แต่จังหวะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกตัวเงินตัวทองไหว้มาพอดี
ตกใจกลัวยิ่งกว่าจะจมน้ำนะฮะผู้ชายก็ตะเกียดตะกายไหว้เข้าฝั่งปลอดภัย
แต่น้องผู้หญิงตกใจมากไหว้ไม่ทันจมน้ำ
อาการโคม่าแล้วก็ชาวบ้านไปช่วย
เหตุเกิดที่สมุทรปราการครับตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุช่วงสายของเมื่อวาน
ครองระบายน้ำชนรับประทานซอยเทศบาลบางปู๑๙

จากนั้นกู้ชีพก็เข้าไปช่วยประถมพยาบาล
แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสมุทรปราการ

ตอนนี้น้องผู้หญิงยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
อยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด

น้องผู้ชายเนี่ยอายุเด็กกว่าปีหนึ่งคือสิบสองปี
บอกว่ารู้จักกับแฟนเนี่ยเรียนกันมาตั้งแต่ป หก
แล้วพอไปเรียนต่อมหนึ่งก็ไปเรียนโรงเรียนเดียวกัน
ห้องเดียวกันก็เลยแหม่ชอบพอกัน
คบหาเป็นแฟนกันมาสักเจ็ดแปดเดือน
แต่พ่อแม่ฝ่ายหญิงรู้เรื่องกีดกันตลอดเพราะเห็นว่าอายุยังน้อยแล้วก็ยังอยู่ในวัยเรียน
มันก็แน่นอนนะฮะม๑เนอะสิบสองกับสิบสาม
ทั้งคู่เครียดมากด้วยความรักกันมากตัดสินใจกระโดดน้ำจะฆ่าตัวตายทั้งคู่นะครับ
แต่ว่าระหว่างที่กระโดดลงไปแล้วเนี่ยจังหวะนั้นดันมีตัวเงินตัวทองไหว้มาที่ตัวเขาพอดีครับ
ความตกใจของเขาก็ไหว้หนีเข้าฝั่งแต่น้องผู้หญิงสติแบบไม่ดีพอ
ก็เลยแบบตกใจมากไหว้ไม่ทันจมน้ำหายไปสุดท้ายมีชาวบ้านลงไปช่วยขึ้นมา
อันนี้เขาบอกว่าเป็นเพื่อนของคนเจ็บนะฮะทางด้านแม่ของเด็กผู้ชายเนี่ยนะครับก็บอกว่า
รู้เรื่องแล้วล่ะว่าเขาคบกันกับน้องผู้หญิงอยู่รู้มานานแล้ว
เคยเตือนแล้วต้องอยู่ในขอบเขตนะเพราะว่าเด็กทั้งคู่ก็ยังเด็กทั้งคู่เลย
ก็เตือนให้ลูกเรียนจบก่อนดีไหมลูกอย่าทำแบบนี้เลย
แม่ก็รู้สึกเสียใจมากนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าไม่คิดว่าลูกจะฆ่าตัวตาย
แล้วก็ขอโทษไปยังพ่อแม่ฝ่ายหญิงแทนลูกชายด้วยที่เป็นต้นเหตุของเรื่องที่มันเกิดขึ้น
ขณะที่นายสุนทรสิทธิบุรีเป็นพี่วินนะฮะที่อยู่แถวนั้นวินรถจักรยานยนต์
เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเห็นเด็กผู้ชายลอยอยู่ในน้ำ
ส่วนเด็กผู้หญิงจมไปแล้วก็เลยรีบตะโกนให้ชาวบ้านที่อยู่ริมคลองลงไปช่วย
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ตอนนี้อย่างที่บอกว่าน้องผู้ชายก็ปลอดภัย
แต่ว่าผู้หญิงก็ยังคงอาการโคม่าต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
เป็นความรักของวัยกระต่อคู่หนึ่งที่แบบตัดสินใจไม่ได้ก็ทำแบบนี้ขึ้นมานะครับ